หมู่บ้านศีลห้าต้องไปอยู่ที่นี่

เป็นกิจกรรมที่ทำขึ้นเพื่อให้เกิดความสุขสงบภายในหมู่บ้านนั่นเองค่ะ

แรง อ๋อเหรอเหรอเหรอเดี๋ยวโกหกบ้าง เจ้าอาวาสวัดสามณีบ้านผักตบ อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง
ตำบลผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีร่วมกับหน่วยงานต่างๆและประชาชนในอำเภอหนองหานค่ะ
เปิดหมู่บ้านรักษาศีลห้า
เพื่อให้วัดแล้วก็ตำบลต่างๆในอำเภอหนองหานทั้ง สิบสอง ตำบลนะคะ
นำไปเป็นแบบอย่างให้ทุกหมู่บ้านทุกตำบลยึดแนวรักษาศีลห้า
ซึ่งเจ้าอาวาสกล่าวถึงกิจกรรมนี้นะคะบอกว่าปัจจุบันสังคมไทยค่ะ
เปลี่ยนแปลงจากสังคมที่มีคุณธรรมที่ผู้คนมีความเอื้ออาทร
เพราะว่าเปลี่ยนเป็นสังคมที่เอาแต่เรื่องเศรษฐกิจ
มองเห็นแต่เรื่องของวัตถุเป็นสิ่งสำคัญเรื่องกว่าสำคัญกว่าเรื่องของจิตใจ
ก็ได้เชิญชวนชาวบ้านค่ะรวมทั้งหน่วยงานต่างของทุกอำเภอในหนองหาน
ทำกิจกรรมร่วมกันเช่นการนำสินค้าเกษตร
และผลิตภัณฑ์โอท็อปของแต่ละหมู่บ้าน
ไปออกร้านจำหน่ายในราคาถูกรวมทั้งรับประทานอาหารร่วมกัน
โดยมีผู้ใจบุญมาตั้งโรงทานให้ผู้ที่เข้าร่วมงานรับประทานฟรี
ตลอดทั้งวันด้วยนะคะรวมทั้งมีประชาชนค่ะ
นำต้นเงินต้นเทียนไปทอดถวาย
เพื่อเป็นการลงทุนก่อสร้างพระอุโบสถวัดสะมณีด้วย
ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการพัฒนาจิตใจให้เกิดความสงบสุข
ความรักความสามัคคีภายในครอบครัวหมู่บ้านสังคม
และประเทศชาติต่อไปค่ะ